ล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็กำลังใช้น้ำทำการดับนะคะ ตอนนี้เพลิงลุกโหมรุนแรง
นี่ก็เป็นภาพมาสดนะตอนนี้ เลยนะคะ อ๋อ ครับ
ของพวกเราอยู่นะคะเช้าข่าวชัดโซเชียลแล้วว่า

เดี๋ยวเราตรวจสอบความคืบหน้าประเด็นนี้ให้ด้วยนะฮะ

แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ต่างจังหวัด

เพราะว่าเขาหยุดขายร้านก๋วยเตี๋ยว
หยุดขายก๋วยเตี๋ยวไปประมาณสองเดือน

กลับมาขายอีกครั้งขายได้แค่สองวันเท่านั้นนะคะ
เพลิงไหม้เกิดขึ้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของตัวเอง
อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะซึ่งสร้างความเสียหาย
ประเมินมูลค่าก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทนะคะ
นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่พยายามดับเพลิงที่เกิดขึ้น
ของร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทาง
อุทุมพรพิสัยชุมชนโนนสำนักตำบลย่าปล่อง
อำเภอเมืองศรีสะเกดค่ะก็ใช้เวลาไม่นานนะ
เพราะว่าร้านอาจจะไม่ใหญ่มากนะคะสิบห้านาทีเท่านั้นค่ะ
เพลิงก็สงบแต่ว่าเสียหายทั้งหลังเลยนะคะ

คุณเวียรสักยาโนเจ้าของร้านเขาบอกว่า
ให้การกับตำรวจหยุดขายก๋วยเตี๋ยวไปหนึ่งเดือน

กลับไปขายได้สองวันเท่านั้นเองนะคะ
เมื่อวานนี้หลังจากเลิกขายเก็บของในร้านเรียบร้อยค่ะ
โดยมีถ้วยชามเก็บไว้พลาภายในเพลิง

ส่วนถังแก๊สเก็บกลับบ้านอันนี้ถือว่ายังโชคดีนะคะ
แต่ว่าพอช่วงดึกมีเพื่อนโทรศัพท์ไปบอกว่า
ไฟไหม้ร้านค่ะก็เลยออกไปดู
พบว่าไหม้วอดเป็นเท่าฐานแล้วนะคะ

เขาบอกน่าจะอยู่ที่ประมาณสองหมื่นบาทเสียหายหมดเลย

เจ้าหน้าที่สันนิษฐานเบื้องต้นนะคะบอกว่า
สาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ซึ่งก็จะได้สอบถามปากคำ

เพื่อที่จะดำเนินการต่อไปค่ะ
แต่ว่าโชคดีนะเอาถังแก๊สไปเก็บไว้ที่บ้านนะคะ
ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดการระเบิดขึ้นได้นะ